คุณแม่เขาก็ก็เลี้ยงแบบคุณยายมากกว่าค่ะ
ที่เพราะว่าแม่ทำงานตอนนี้เขาเล็กๆ

เรียนภาษาไทยจากการดูละคร
ที่นิโคว่าคือนิโคชอบดูละครจักรจักรวงศ์วงศ์
ชอบดูพวกแบบปลาบู่ทอง พระอภัยมณี
บินมา สู่รัง โอเค เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง

เกิดที่นู่นสำเนียงเราก็เป็นสำเนียงอเมริกัน

คือเราไม่ได้โดนบูลลี่ขนาดนั้น

แล้วนิโคก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้
โดยที่เราไม่ต้องห่วงอะไร
เราไม่ต้องเราไม่ได้เอามาเป็น ปมด้อยของเราค่ะ
เป็นคนที่แบบ อะมีเรื่องเหรอ แล้วทำไมอะ
คือคือแบบตอนนิโคอยู่ high school คือนิโคนักเลงมากอะ
ใครมีเรื่องใครมีอะไรคือแบบแล้วทำไมอะ

แล้วเขาก็จบแล้วพอเรา จบ

นิโคไม่เคย baby น้องชายเลย

แม่จะเป็นคนที่แบบเฮ้ยทำการบ้านให้น้องหน่อย

ไปหยิบไปหยิบอาหารให้น้องหน่อย

ถ้าอยากกินอะไรที่บุฟเฟ่ต์ขึ้นไปหยิบเอง

ทำการบ้านพี่ไม่ทำให้แต่พี่สอนให้

น้องเขาจะไม่รู้ว่าเขาทำเองได้

ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องฝึกต้องสอนให้เขาทำให้ได้

แม่ไม่อยู่ที่นิโคลไม่อยู่

ถ้าเขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาก็จะอยู่ไม่ได้
เราต้องสอนให้เขาทำให้ได้ก่อน

ก่อนที่เราจะช่วยเหลือเขาใน

เขาจะไม่ให้ใครแกล้งน้อง

แทนที่จะเป็นพี่สาวเราเป็นเหมือนพี่ชายของน้อง
ที่แบบเป็นผู้ปกป้องน้องอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนี่เขาก็ปล่อย

โลกอันเนี้ยโลกที่เราอยู่เนี่ย
พี่จะทำให้ทำโครงการทำงานทำในส่วนของพี่ให้สังคมของเราดีที่สุด
แต่ว่าในบางมุมเราก็ต้องยอมรับว่า

เราจะต้องจัดการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราให้ได้
มี

ใช่ เป็นฝันอันยิ่งใหญ่เพราะว่า

แล้วเราเห็นว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ

แต่ว่าเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
แล้วเราก็ได้ข้ามจุดที่เราท้อ
คือฝันสลายไหมไม่ เพราะว่าเรายังมีฝันที่จะเป็นนางงามอยู่
แต่ว่าเรารู้สึกว่าอกหักเรารู้สึก disappoint ว่าเออไม่ได้ เราไม่ชนะอะ
แต่ว่านิโคลเห็นว่า
ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำได้
แล้วเราก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในที่สุด

เพราะว่านิโคลรู้สึกว่า
การที่เราเล่นโทรศัพท์มันดึงโฟกัสของเรา
เราอยากที่จะทุ่มเทกับกิจกรรมนี้
คือคนอื่นเขาจะแบบถ่ายรูปลงวิดีโอแชทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็จะเห็นบ่อยๆ แต่ว่านิโคก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยลงนู่นลงนี่
เพราะว่าเราอยากทุ่มเทกับคนที่อยู่ข้างๆเรามากกว่า
เราอยากทุ่มเทกับทีมงานของเขา
เราอยากเราอยากอยู่ในโมเมนต์นั้นแบบเต็มที่
เราไม่อยากให้โทรศัพท์มาแบบมาดึงโฟกัสไปใช่
ก็เลยแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์
นิโคว่าชุดที่ใส่อะค่ะ
ถ้าเรามั่นใจในชุดที่เราใส่
แล้วเรา perform ในดีที่สุดที่ดีที่สุดที่เราทำได้ค่ะ
นั่นคือ moment ของเรา
มันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะได้ยืนอยู่บนเวทีโลก
ได้ใส่ชุดสวยๆ ได้เดิน

ประกอบกับคนเวทีแบบนางงามคนอื่น ทั่วโลก
มันไม่ใช่อะไรที่แบบเกิดขึ้นทุกๆวัน

แล้วนิโคลก็โชคดีที่นิโคลได้คนที่คุยกับนิโคลอะค่ะ

เราได้ปรึกษากันว่าเราจะเอาชุดแบบไหน
แล้วคือเราได้ศึกษากันว่า
ชุดอะไรที่จะเหมาะสมกับนิโคลมากที่สุด
โชคดีที่นิโคลได้ใส่ชุดที่นิโคลรู้สึกว่านิโคลมั่นใจที่สุด
นิโคลคิดว่าชุดมันไม่ได้เป็นอุปสรรค
เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เราเป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้ว

ถ้าได้ชุดที่ส่งเสริมในทางที่ดี

สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือต้องมั่นใจ

ขอกันก่อน ขอ

อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็คันอะ
ไม่มีใครกล้าคุยกับหนูหรอก ไม่มีใครกล้าคุยกับหนูหรอกหนูน่ากลัว

น่าจะดุผู้ชายน่าจะกลัว ดุ ใช่ค่ะ

ขนาดนี้ สเปคนี่เอเชียหรือยุโรปครับ Um I
อืมไม่ค่อยมีสเปคนะ จริงๆแล้วอะ
แต่ถ้าเอเชียเกินไปก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไปทางแบบจีน ไม่ค่อยทางไปแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรไม่ค่อย

น่ห์มีเสน่ห์แล้วก็แบบฉลาดแล้วก็ เอ่อทำงานคนที่ทำงาน